ความคืบหน้าคดียิงปืนในงานแต่งงานของบรรดาแก๊งเพื่อนเจ้าเบ่า

จากทั้งหมดที่ตำรวจบอกว่ามีอยู่สิบสี่คน
มาพบตำรวจแล้วสิบสองเนี่ย
ไปไปมาไปตรวจสอบคลิปแล้ว
นับกันแล้วเนี่ยมีสิบหกคนนะฮะ
ค่ะวันนี้ก็มีไปมอบตัวเพิ่มเติมด้วยอีกสามคน
ก็ความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรเชษสุวรรณนพมาศภูมิกับการสพเขาชัยสน
วันนี้เรียกประชุมตำรวจชุดสืบสวนและพนักงานสอบสวน
เพื่อขยายผลคดีที่กลุ่มเพื่อนเจ้าบ่าวยิงปืนฉลองงานแต่ง
ในพื้นที่ตำบลหานโพอำเภอเขาชายสนจังหวัดพัทธลุง
เมื่อวานนี้มีผู้ต้องหามามอบตัวกับพนักงานสอบสวน สิบสอง คนจาก สิบสี่ คนนะครับ
ที่เหลือสองคนคือนายชัยสรรสำแดงกับนายชัยยงปฐุมวัน
ซึ่งแจ้งว่าจะมามอบตัววันนี้
ล่าสุดมาแล้วนะครับทั้งสองคน
นายชัยสรรสำแดงอายุสามสิบห้ากับนายชัยยงปฐุมวันอายุ

ก็คือนายกิตติพฤษคลองน้อยอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
ทั้งหมดปรากฏในคลิปที่ยิงปืนในงานแต่ง
นายชัยสรรกับนายชายงเนี่ยยิงแน่นอนชัดเจน
แต่ในคลิปนายกิติพฤษเป็นแค่จับอาวุธปืนแต่ยังไม่ได้ยิง
เจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งแค่ข้อหาครอบครองอาวุธปืน

ทีนี้การตรวจสอบประวัติของทั้งหมด
คุณเข็มมาสอนที่ทราบชื่อกันมาเนี่ย
แต่มีปัญหาก็คือว่าอาวุธปืน
เอามามอบให้กับตำรวจบอกว่ามีหกกระบอก
เจ้าหน้าที่ดูแล้วบอกว่ายังไม่แน่ใจว่าจะแค่หกกระบอก
และจะใช่กระบอกที่ใช้ยิงกันจริงหรือเปล่า
เพราะหกกระบอกตรวจสอบแล้วมันมีใบอนุญาตถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเอาไปเทียบเคียงนะครับ
ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ปลอกกระสุนทั้งหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ว่าใช่กับหกกระบอกที่เอามามอบให้กับตำรวจหรือไม่
จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาทั้งหมด
ยังพบว่าส่วนใหญ่ล้วนแต่เคยถูกดำเนินคดีมาแล้วทั้งสิ้น
ทั้งคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

คดีครอบครองอาวุธปืน

และเกือบครึ่งหนึ่งเพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำ
อย่างคนนึงเนี่ยโดนคดีเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อปีที่แล้วก็มี
แล้วก็มาโดนคดีนี่อีกล่าสุดเนี่ยมาก่อคดีอีกนะฮะ
ค่ะ สองคนที่เราจับมีประวัติติดตัวเกือบหมดเลยนะครับทั้งพยายามฆ่าทั้งพรากผู้

จำหน่ายยาเสพติดจำนวนมาก
นายภูสิตศรีนิเนียมเนี่ยนะครับ

เคยถูกจับข้อหาพยายามฆ่าโดยใช้อาวุธมีดนะครับ
ติดคุกอยู่ที่เรือนจำพัทลุงเนี่ยสามปีเศษพ้น

แต่ว่าน่าจะมีอีกแต่ว่าทางฝ่าย ฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยยังยังยังยังยังยังไม่ให้ข้อมูลเราอยู่แต่ว่าจากที่เท่าที่ดูเนี่ยยังมีปืนตัวอื่นอีก
สั่งการให้สพเขาชัยสนเจ้าของท้องที่ที่เกิดเหตุ
ไปตรวจสอบคลิปอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าตกลงแล้วมีผู้ร่วมยิงปืนจำนวนกี่คน

เพื่อให้เกิดความโปร่งใส
และความกระจ่างกับสังคมโดยไม่มีข้อกังขานะฮะ

ทางสพเขาชายสนบอกว่าตรวจสอบแล้ว
เป็นสิบหกคนนะครับ

อีกคนนึงน่าจะเป็นฝั่งของเพื่อนเจ้าสาว

เคยติดคุกกันมาไม่น่าจะมากล้าทำอะไร
มันเสี่ยงต่อการกลับไปติดคุกอีกรอบนะ
ก็ในอีกมุมหนึ่งก็อาจจะเข้าคุกจนโชคโชน

ไม่อยากให้ชินกับการเข้าคุก
แล้วบางคนโดนคดี๓ปี๔ปี
แต่ติดจริงไม่เท่าไหร่

มันควรจะเกรงกลัวกลัว

ทีนี้ไอ้ปืนหกกระบอกที่มี
ประวัติครอบครองมีใบอนุญาตถูกต้องอะไรพวกนี้นะครับ

ทางผู้ราชการจังหวัดพัทธลุงนายกู้เกียรติวงกระพันธ์บอกว่า
การจะเพิกถอนใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืนทั้งหกกระบอกของผู้ต้องหาหรือไม่เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอสารมีคำพิพากษาออกมาก่อน
ก่อนจะพิจารณาว่าจะเพิกถอนหรือไม่
เพราะไม่ว่าจะอย่างไรก็ต้องทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
หลังจากนี้เตรียมเรียกในอำเภอทั้งสิบเอ็ดอำเภอของจังหวัด
มาประชุมร่วมกับตำรวจในท้องที่
เพื่อหารือแล้วก็วางมาตรการป้องกันเหตุแบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก
โดยเฉพาะการขออนุญาตการครอบครองอาวุธปืน
คงจะต้องพิจารณาอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
และอนุญาตให้มีก็คือป สี่ นะครับส่วนใบพกเนี่ยหรือป สิบสองเนี่ยเป็นอำนาจ
ของผู้ราชการจังหวัดก็ตัวกับผมนี่แหละครับ ซึ่งจะต้องมีที่ผ่านมาก็ต้องมีคณะกรรมการกลั่นกรอง นะครับ
คนที่มีอาวุธปืนที่ขอพกเนี่ยใช่ว่าจะได้พกทุกคนนะครับ มีคณะกรรมการกลั่นกรองของจังหวัด แล้วก็พิจารณาว่าควรจะให้พกหรือไม่อย่างไร แต่การพกนี่ก็เป็นเป็นพกภายในจังหวัดนะครับ คือปสิบสองนี่พกได้เฉพาะภายในจังหวัด แต่ว่าเรามีคณะกรรมการกลั่นกรองครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีไม่มากในพื้นที่พัทลุงครับ อ่าเดี๋ยวมาดู

ของรัฐ ยี่สิบสี่ ราย ผู้บริหารท้องถิ่น สิบสาม ราย
ทนายความสี่รายแล้วก็นักธุรกิจ
และผู้ประกอบอาชีพส่วนตัว แปดสิบเก้า ราย
ซึ่งต้องขออนุญาตปีต่อปีนะฮะ
มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ลงนามอนุญาต

จากนี้ไปก็คงต้องเข้มงวดมากขึ้น
ใช่เพราะเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะ
คือสงสัยว่าการอนุญาต

ทำไมพอมีเหตุการณ์ยิงปืนในที่สาธารณะแบบนี้

ถูกต้องตามกฎหมาย เนี่ย ครับ

ถึงจะครอบครองถูกต้องแต่คุณไปยิงในที่สาธารณะเนี่ย

ครอบครองแล้วต้องมีเรื่องพกพาด้วยนะ

คุณจะเอาไปไหนอะไรยังไงก็ได้ด้วยนะ